คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะ

แม่ค้าขายของชำนั่งอยู่ในร้านดี
ปรากฏว่าถูกผู้ชายซึ่งเป็นคนในชุมชนละคุณ

ฉันไปทำอะไรให้แกนักหนา
ถึงทำอะไรแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว
คลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเท่านั้น

มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้บุกมาทำร้ายแม่ค้า

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะ
ที่แม่ค้าผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วงโดนทำร้าย
ผู้ชายเสื้อดำตัวผอมคุณบุกเข้ามาถึงในร้านนะคุณ
เอาหมวกกันน็อกฟาดเสร็จแล้วก็กระชากหัวจิกหัวเธอ
ส่วนแม่ค้าทำไงถึงสู้ได้รู้ไหมคุณ
คือเอามือขยำเป้าเลยขยำเป้าแล้วบีบอย่างแรงนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้มีผู้ชายร่างทวมเข้ามาช่วยไว้
ในการที่ดึงผู้ชายเสื้อดำนี้ออกไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้คุณ
จริงแล้วขี่รถจักรยานยนต์มา

มีภาพวงจรปิดเห็นตั้งแต่ขี่มาจอดเลย
ดุยเข้ามาสักพักถอดหมวกกันน็อก

ผู้ชายคนที่รูปร่างทวมที่นั่งอยู่หน้าร้านเนี่ย

ก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยแม่ค้าคนนี้ไว้
เมื่อกี้ก็มีกล้องอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นว่า
คนในร้านก็คือแม่ค้าถูกทำร้ายร่างกาย

ซึ่งก็รู้จักผู้ชายผอมนี่แหละฮะ

ต้องลากตัวผู้ชายผอมออกมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านบัวทองตำบลสว่าง
อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร
สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับแจ้งถึงเหตุการณ์

อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ
จุดนี้แหละฮะเป็นร้านขายของชำของหมู่บ้าน
หน้าร้านก็มีเศษขวดแตกระจายไปทั่วเลยนะครับ
เราเข้าไปสอบถามคุณป้าชำนะ
นามสมมุตินะคุณนะอายุห้าสิบหกปี
คุณป้าเป็นแม่ค้าผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายนี่แหละครับ
เปิดเผยว่าบ้านคนก่อเหตุ

คนก่อเหตุชื่อว่านายกาลิกนามสมมุติเหมือนกันอายุ สามสิบสอง ปี
เคยก่อเหตุบุกมาอารวาสหลายครั้งแล้วนะฮะ
เลียงกันเลยไหมคุณมิ้วคุณผู้ชมว่าบุกมากี่ครั้ง
ครั้งแรกวันที่สามมิถุนายนฮะ
นายกาลิกเนี่ยเครื่องขวดใส่บ้านป้า ป้าก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว ค่ะ
แต่ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันตำรวจอ้างว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
จากนั้นอีกสองวันนายกาลิกก็เอาขวดมาเครื่องใส่บ้านอีก
พร้อมกับข่มขู่ว่าหากไม่ย้ายบ้านหนีไปนะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
คุณป้าชำก็ไปแจ้งความตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ต่อมาตำรวจจับกลุ่มตัวของนายกาลิกปรับเงินเพียงหนึ่งร้อยบาท

ครั้งที่สาม สามสิงหาคมนายกาลิกเนี่ยคราวนี้เดินถือมีดมาขู่
บอกว่ายังไม่ย้ายอีกใช่ไหมถ้ายังไม่ย้ายภายในหกสิงหาคม

ครั้งที่สามที่มาขู่ครั้งที่สี่คือวันที่สิบสิงหาคมครับ
เอาขวดมาเครื่องใส่บ้านข่มขู่อีก
ทีนี้กำนันก็โทรแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่ม
นำตัวนายกาลิกไปตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงครับ
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม
วันเดียวกันนะฮะนายกาลิกก่อเหตุเป็นครั้งที่ห้า
กลับมาข่มขู่ป้าชำบอกว่าเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง

และเมื่อกี้สิบสามสิงหาคม
เกิดเหตุที่นายกาลิกสวมหมวกกันน็อกบุกเข้ามา
จิกหัวกระชากหัวป้าทำร้ายร่างกายนะครับ
คุณผู้ชมฮะหนักสุดคือวันที่สิบสี่สิงหาคม
นายกาลิกเดินถือมีดพระยาวสามสิบเซนติเมตรคุณ
บุกเข้ามาไล่ฟันในร้านจนป้าเป็นแผลที่หลังและแขน
นี่คุณผู้ชมขนาดกำนันแล้วก็ชาวบ้านอยู่ในร้านนะ
เพราะอะไรคือกำนันมาหาคุณป้าชำ
กำนันบอกว่าเดี๋ยวอยากจะจบเรื่องเหล่านี้นะ ค่ะ
นี่นายกาลิกก็ถูกจับไปแล้วปล่อยตัวออกมาอีกแล้ว

กำนันจะทำยังไงดีให้ป้าชำไม่ถูกทำร้ายอีก
อยู่นายกาลิกบุกเข้ามาเลยคุณ
คิดดูว่ากำนันห้ามไว้แทบไม่ไหว
เพราะนายกาลิกเอามีดยาวมาสามสิบเซนติเมตร

ตะโกนบอกกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
ถ้าไม่หนีออกจากที่นี่มึงต้องตายกูพร้อมจะติดคุก
และนี่กำนันช่วยยื้อช่วยดึงเอามีดออกมาได้
แย่งมือแย่งมีดมาจากมือนายกาลิกได้คุณ

นายกาลิกอาจจะเอามีดแทงคุณป้าชำนะคุณ

ถูกกระทืบที่หน้าอก
ถูกมีดฟันเข้าที่แขน
ที่หลังเป็นรอยช้ำ
ซึ่งตัวคุณป้าชำตอนนั้นก็เอาตัวรอดสู้เหมือนกัน

ที่หัวอีกเป็นแผลอีกนะฮะ

มีทั้งกำนันมีทั้งชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมด
เมื่อกี้กำนันก็พานายกาลิกออกจากร้านไป
เหตุการณ์นี้คุณมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะ
อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง หกเจ็ด ครั้ง
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงอีกแล้วคุณ

แล้วก็ไปพูดคุยกับกำนัน
เมื่อกี้ต้องดูคลิปนี้ก่อนนะอยากให้ดูคลิปนี้เต็มเพราะผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ว่า
อยากให้ดูคลิปด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะฮะ เขาเสพยามั้งแม่ก็คิดว่าอย่างนั้นล่ะ เยอะทีกัญชาเขาก็เอาเหล้าเขาก็กิน อืม วิตามินซี ไม่ ยาบ้า เพราะว่าเพิ่งจับตรวจไปเมื่อหมาดๆนี่ เยอะไหมครับ มีกัญชามีเหล้า แล้วก็มีอะไรครับ อะไรครับพูดได้เลยครับ พูดได้เลย
งวันที่สิบเอง เล่นซะหลายกษัตริย์ถ้าวันไหนเขาอัดมาเยอะก็เตรียมตัวละ เล่นซะหลายกษัตริย์เลย เนี่ยฮะเราก็ให้ดูทั้งคลิปและให้ฟังทั้งคุณป้าชำชำ
ส่วนคนนี้คือกำนันตำบลสว่าง
กำนันบอกว่าโอ้โหตอนนี้เอาแขนไก่หน้าผาก
ตอนนอนเลยไม่รู้จะจัดการลูกบ้านตรงนี้ยังไงนะฮะ
กำนันชัยวุฒิธุมกิจจะเปิดเผยบอกว่า
ในวันเกิดเหตุคือผมเองจะนำกล้องวงจรปิด
ไปติดไว้ให้ที่บ้านป้าชำ
แต่จู่โอ้โหนายกาลิกเดินถือมีดบุกเข้ามา
ตะโกนด่าแล้วก็ฟันแม่ค้าฟันป้าชำเลยนะฮะ
กำนันก็โอ้โหไม่กลัวตายแหละต้องเข้าห้ามแย่งมีดเอาไว้นะฮะ
พร้อมกับแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่ม
ซึ่งเชื่อว่าพฤติกรรมของนายกาลิก

ถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงที่สุดในหมู่บ้านเนี่ย
ยิ่งมีการปลดล็อกกัญชาและกระท่อมด้วย
ยิ่งทำให้คนเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายนะครับ
ก็ถามเขาก็บอกว่าจะฆ่าให้ตายอย่างเดียว ถึงออกมาจากคุกก็จะฆ่าให้ตายอย่างเดียว ก่อนก่อนจะเข้าคุกก็จะฆ่าให้ตายอย่างเดียวครับ
เขาเขาก็ว่าทางทางผู้หญิงเนี่ยไปนินทาเขาครับผม เขาไม่ชอบ ก็มันมีมันจริงไหมครับ ก็ไม่รู้นะตัวนี้ก็เขาก็นินทากันทั้งหมู่บ้านนะเพราะเด็กเสพยาเนาะ
หลังจากคุยกับกำนันแล้วนะฮะคุณติกิติศักดิ์ของเราฮะทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยก็ไปที่บ้านของนายกาลิกนะฮะ
อยู่ห่างจากบ้านของคุณป้าชำชำไปเพียง สามสิบ เมตรนะครับซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีเพิงอยู่ด้านข้างและเคยเปิดเป็นร้านขายส้มตำมาก่อนนะครับ
สภาพบ้านเนี่ยนะฮะก็ สภาพบ้านหมายถึงว่าบ้านชาวบ้านใกล้เคียงด้วยนะคือถูกนายกาลิกเนี่ยเคยอาละวาดใส่บ้านข้างเคียงด้วยจนบ้านช่องเนี่ยพังเสียหายนะครับทีมข่าวของเราสอบถามนางกาฟิลนามสมมุตินะฮะซึ่งเป็นน้าของนายกาลิกเปิดเผยบอกว่าหลานเนี่ยอาศัยอยู่บ้านนี้คนเดียวแม่ของหลานก็ไปอยู่
บอกว่าก็มันโมโหพี่โมโหที่ถูกนางชำเนี่ย
นินทากล่าวหาว่าเสพยาบ้า
และตัวเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่านางชำจริงนะครับ
เขาด่าอะไรเราทำให้เราแค้น
เขาก็พูดรับหลังอะไรคุณพี่แบบจะเสีย

ว่าผมเมายาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
แล้วเรื่องแบบเงื่อนอะไรแบบนี้

แล้วทำไมเราถึงแบบต้องจองล้างจองผลาญจะเอาเขาให้ตายได้เลยเหรอ ไม่ผมไม่ผมไม่ใช่จะฆ่าเขานะคุณพี่นะ เขาอะเขาใส่ความผมเขาจัดมาหมดเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครคุณพี่ อ่า
ประกอบด้วยพยายามฆ่าผู้อื่นข้อหานักเลยนะครับ

โดยใช้กำลังประทุษร้ายเสพยาเสพติด
พกพาอาวุธไปในเมืองซึ่งเจ้าตัวยังไงยังไงก็ปฏิเสธข้อหา
พยายามฆ่านะคุณเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าเลย
ไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งเลยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวไป
ส่งฝากขังสารต่อไปนะครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่า
แล้วจะยังไงต่อคะถ้า จับไปแล้วแล้วปล่อยออกมาอีกแล้วมาก่อเหตุอีกเหมือนก่อนหน้านี้ที่จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน นั่นสิ